มาดูความคืบหน้ากรณีของน้องมิ้นนะครับ
น้องมิ้นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ตนะครับที่เสียชีวิต
จากการที่ไปซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ของคณะนะครับ
แล้วก็รุ่นพี่เนี่ยสั่งลงโทษด้วยการให้วิ่งรอบลานจอดรถ
สุดท้ายน้องวิ่งไปหกเจ็ดรอบก็ฟุบหมดสติไป
รุ่นพี่กับเพื่อนบอกเขาพยายามช่วยกันแล้ว
พาไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ความคืบหน้าวันนี้นะครับเรื่องของน้องมิ้น
นางสาวพรพิพัฒน์เอียดดำ นักศึกษาชั้นปีหนึ่ง
ของมรัชพัฒน์ภูเก็ตนะครับ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับทางลูกพี่ลูกน้อง
ของน้องมิ้นนะครับคือนางสาวิลาวัน
ได้พาคุณพ่อคือนายคนองนะครับ
แล้วก็ครอบครัวไปพบพนักงานสอบสวน
สพเมืองภูเก็ตเจ้าของคดีนะครับ
เพื่อไปให้ปากคำเป็นเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นางสาวิลาวันบอกว่าการมาให้ข้อมูลกับตำรวจในวันนี้
เป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคประจำตัวของน้องมิ้น
แล้วทางครอบครัวยังต้องการให้
ตำรวจเร่งรัดเรียกรุ่นพี่
ที่สั่งลงโทษน้องมิ้น แล้วให้ทางมหาวิทยาลัย
เอากล้องวงจรปิดมาเปิดมาตรวจสอบ
ด้วยว่าในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย
มีการกลั่นแกล้งสั่งลงโทษน้องมิ้นหรือไม่
รวมทั้งเพื่อนในกลุ่มเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
ว่ารุ่นพี่สั่งให้วิ่งรอบลานจอดรถตรงนี้นะฮะ
จนเขาฟุบหมดสติแล้วก็เสียชีวิตไป
ทางครอบครัวของน้องมิ้นบอกว่าจนถึงขณะนี้
ทางครอบครัวยังไม่รู้เลยว่าน้องมิ้นเสียชีวิตเพราะอะไร

ตัวรุ่นพี่เองก็ยังไม่ออกมาพูดไม่ออกมาบอกเลยว่า

คำตอบจริงจริงว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องมีมีมีนักศึกษามีทางมหาลัยหรือว่ามีรุ่นพี่คนไหนบ้างไหมที่จะบอกออกมาพูดความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะคะถามถามทางครอบครัวเองทางครอบครัวบอกตรงๆเลยว่ายังไม่ได้ข้อมูลที่ที่ชัดเจนพอก็อ่ายังยัง
เต็มคำไม่ไม่ไม่ชัดเจนอะนะคะแต่แต่สิ่งที่อยากรู้คือ
เราจะได้ หายข้อข้องใจของเราว่า
เราได้คำตอบมาแล้วนะเป็นคำตอบที่ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่า
มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นกับน้อง
ทำให้น้องได้เสียชีวิตค่ะ
คุณพ่อของน้องมิ้นบอกว่าครอบครัวยังทำใจไม่ได้นะครับ
โดยเฉพาะแม่กับน้องของน้องมิ้นเนี่ยน้องเนี่ยอายุสิบสี่นะฮะ
มิ้นอายุสิบเก้านะครับพ่อบอกว่าโอ้โหแต่ละวันเนี่ย
แม่เนี่ยร้องไห้นะครับครอบครัวใช้ชีวิตกันแบบ เศร้าใจมาก
ข่าวนี่ไม่ดูเลยดูไม่ได้เลยนะฮะข่าวของลูกสาวนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ
เพราะรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ของน้องมิ้นเป็นโรคความดันโลหิตสูงด้วย
ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุที่รู้ข่าว แม่นี่ความดันขึ้นสูงไปกว่าสองร้อยนะครับ
ก็เลยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปอีกคนนึง
ก่อนหน้านี้พ่อบอกว่าน้องมิ้นเคยบอกว่าที่มหาวิทยาลัยมีกิจกรรมหลายกิจกรรม
ตัวน้องมิ้นอยู่ร่วมทำกิจกรรมคือทำพานไหว้ครู
สำหรับใช้วันกีฬาสีแล้วก็ฝึกซ้อมกับทีมเชียร์ลีดเดอร์
ก็เคยเตือนลูกไปแล้วว่าคือยังไงก็พักผ่อนหน่อยนะ
คือทำกิจกรรมเยอะเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้พักผ่อนอย่าหักโหม
เพราะทุกวันเนี่ยจะเห็นน้องมิ้นกว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามทุ่ม

เกี่ยวกับคุณครูอะไรอย่างเนี้ยอย่างดีก็ซ้อมเชียร์ลีดนี้ด้วย
อย่างผมก็บอกว่าลูกต้องเหนื่อยเกินนะระมัดระวังหน่อย
สำหรับผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นของน้องมิ้นนะครับ
แพทย์โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่า
มิ้นเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของสมองขาดออกซิเจนไปสิบหกนาที
มีเลือดกำเนาไหลออกทางจมูกแล้วก็มีเลือดออกในปอดด้วย
ก่อนที่แพทย์จะได้รับตัวน้องมิ้นมารักษาพยาบาลนั้น
ทางกลุ่มรุ่นพี่กับเพื่อนในทีมเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยบอกว่า
ได้ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นน้องมิ้นก่อนถึงมือแพทย์
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพอน้องฟุบไปเนี่ยนะฮะหลังจากวิ่งเนี่ย
ก็พยายามเรียกให้รถพยาบาลมาแล้วแจ้งหนึ่งหกหกเก้าไว้แล้ว
แต่ว่ายังมาไม่ถึงก็เลยช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
จับพลิกร่างกายให้นอนหงายบีบปากไม่ให้กัดลิ้น
ช่วยกันนวดแขนนวดขาแล้วก็เรียกชื่อเป็นระยะ
เพื่อเช็คสัญญาณชีพซึ่งเขายืนยันว่าทำตามคำแนะนำของแพทย์
ที่เขาแนะนำมาทางสายก่อนสายโทรศัพท์ก่อนที่รถพยานจะมาถึงนะครับ
ส่วนรุ่นน้องที่อยู่ในทีมเชียร์บอกว่าการซ้อมเต้นของรุ่นพี่นั้น
จะเป็นแบบนี้นะฮะซ้อมเต้นของคณะเนี่ยเพื่อเตรียมกีฬาสี
น้องมิ้นอยู่ในทีมด้วยเนี่ยมีประธานเชียร์ ชื่อพี่สแตมนะครับ
แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มรุ่นพี่ออกอีกเป็นสี่คนทำหน้าที่คุมแต่ละฝ่าย
มีพี่ผู้หญิงคนนึงนะครับ ที่ชื่อแพร่ทำหน้าที่ดูแลท่าเต้นของเชียร์ลีดเดอร์
โดยกฎเหล็กของการซ้อมในทีมเชียร์เนี่ยรุ่นพี่จะนัดซ้อมเชียร์ทุกวัน
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม
น้องที่มีบ้านอยู่ไกลนะก็จะมาซ้อมเวลานี้นะครับ
น้องมิ้นเขาโซนบ้านไกลเขาจะมาซ้อมเวลานี้สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา
คนบ้านใกล้หรือว่ากลุ่มที่อยู่หอพักใกล้มหาวิทยาลัยจะซ้อม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
แต่บางทีมันก็ล่วงเลยเวลาไปบ้าง แต่ละวันหากซ้อมผิดขาดระเบียบขาดวินัยทำผิดท่าผิดพลาดเต้นไม่พร้อมกัน
รุ่นพี่ก็จะสั่งทำโทษ ซึ่งการทำโทษ จะมีสามวิธีนะครับที่เราตรวจสอบมาจากน้องๆนะครับก็คือให้ลุกนั่ง หรือไม่ก็ตั้งการ์ดพร้อมเชียร์นะครับอย่างนี้นะฮะตั้งการ์ดแบบ ตั้ง ให้แขนเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม หรือ ให้วิ่งรอบลานจอดรถนี่นะฮะส่วนความหนักเบาในการลงโทษแต่ละครั้งขึ้นอยู่กับรุ่นพี่แล้วก็ความผิดในกรณีนั้นๆ การซ้อมลีดของ
คณะจะซ้อมที่หน้าตึกข้างๆลานตัวทีที่เป็นจุดลานจอดรถ จุดที่น้องมิ้นถูกสั่งวิ่ง และวันไหนซ้อมเสมือนจริงจะไปซ้อมที่บันไดหน้าตึกในสาขาเพื่อจำลองลักษณะเหมือนการขึ้นสแตนเชียร์ นี่นะฮะที่เราไปตรวจสอบข้อมูลมา เรื่องของคดีนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ ซึ่งท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับบอกว่าขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ที่เกี่ยวข้องก่อนรวมทั้งรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็พยานที่เชื่อมโยงคดีด้วย แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย